คุณผู้ชมดูอีกหนึ่งเหตุการณ์หน่อยค่ะ

ถ้าทางข้างหน้ามันไปไม่ได้ก็อย่าไป
เหตุการณ์นี้ระทึกเหลือเกินค่ะคุณผู้ชม

เขาจะไปที่อ่างเก็บน้ำจะไปเที่ยว
ปรากฏว่าเส้นทางตรงนั้นมันถูกน้ำท่วม
ชาวบ้านก็ตะโกนอย่าไปอย่าไปน้ำมันสูง

งแล้วไง ใช่ ก็ใช่ไง เนี่ยเจ้าหน้าที่อาสา เราเห็นน้ำเราไม่ไปแล้วนะเอาจริง
เห็นไหมคุณคือต้องขี่เจสสกีดูภาพมุมสูงกันหน่อยค่ะ เนี่ย โอ้โห เป็นเราเราก็ไม่ลงอะนะ

คือเธอเนี่ยลอยคออยู่ลอยคออยู่กลางอ่างน้ำอยู่อ่างเก็บน้ำอะ
แล้วพอขึ้นเจสสกีได้เนี่ยนะจะเอาไปส่งต่อรถกู้ชีพที่จอดอยู่ริมอ่างเนี่ยนะ

ขวัญหนีดีฝ่อร้องไห้สะอึกสะอื้นตลอดเวลาที่นั่งอยู่บนเจสสกีของกู้ภัยเลยนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็พยายามให้เธอรวบรวมสติปลอบก่อนใจเย็นๆใจเย็นๆตอนนี้ช่วยมาได้แล้วปลอดภัยแล้ว
ค่อยเล่าให้ฟังหน่อยเธอบอกแบบนี้ เธอขับซูซูกิสวิฟต์มาเที่ยวอ่างเก็บน้ำคลองสียัด
เพราะปกติเนี่ยเธอใช้เส้นทางนี้อยู่เป็นประจำอยู่แล้วแล้วก็เป็นเส้นทางทางลัดข้ามอ่าง
นี่ไง มันเป็นถนนแบบนี้ไง คุณเห็นใช่ไหม ใช่เมื่อก่อนมันเป็นมันเป็นทางหลวงสายเก่าอะค่ะ
แล้วชาวบ้านเขาสัญจรไปมาระหว่างตัวอำเภอท่าตะเกียบจะไปโรงพยาบาลท่าตะเกียบ แต่ดิฉันต้องบอกแต่นะ อ่า
คือถ้าเกิดว่าน้ำท่วมเนี่ยน้ำมันจะสูงแบบนี้เป็นระยะทางยาวไปเป็นกิโลเลย
เพราะมันอยู่ในคลองเอ้ยในอ่างเก็บน้ำ ครับ ใช่ใช่นี่แหละค่ะ
เขาบอกว่าจุดที่น้ำท่วมนี่นะมันจมน้ำลักษณะมันเป็นทางยาว
ข้ามผ่านอ่างเก็บน้ำคลองสี่ยัดไปนะฮะเดินทีเป็นถนนแต่พอเป็นอ่างเก็บน้ำ
มันก็คือมีน้ำท่วมเต็มไปหมดเลยใช่ไหมตอนนี้ถนนถูกน้ำท่วมตลอดทั้งสายแล้ว
สูงสามสิบเซนติเมตรบางจุดเนี่ยมันลึกต้องหนึ่งเมตรด้วยกัน
ชาวบ้านเขารู้ดีถ้าถึงช่วงของน้ำหลากจะไม่ใช้เส้นทางนี้เพราะมันจะท่วมยาวไปถึงสองกิโล
ใช่ใช่คือหมายถึงระยะทางความยาวนะแต่ระดับน้ำคือมันมีตั้งแต่ประมาณฟุตหนึ่ง
เข้าใจว่านะคะ ถ้าผู้หญิงคนนี้ขับไปสมมติเห็นน้ำฟุตหนึ่งอะ เฮ้ย ครับ อืม
มันยังพอไปได้อยู่ยังลุยได้อยู่เรารถเก่งนะเอายังไปได้
ก็มันเห็นคอสะพานอยู่ไงเอออะไรแบบนี้นะฮะชาวบ้านคนเมื่อกี้ชื่อว่าคุณป้าเหลียง
นะฮะป้าเหลียเนี่ยฮะเขาหาปลาอยู่ เขาก็เห็นแล้วว่าเอ้ย ครับ
ตะโกนบอกแล้วว่าอย่าไปอย่าไปน้ำมันสูงแต่คนขับไม่รู้ไม่ได้ยิน
หรือว่ายังไงหรือไม่สนใจสิ่งที่เขาพูดนะฮะก็ขับต่อไป
แป๊บเดียวห้านาทีฮะรถเก๋งถูกน้ำซัดจมลงไปในคลอง
เห็นแล้วคนในรถพยายามปีนออกมาไปเกาะอยู่ที่รถลอยไปกับน้ำ
คือมันก็ลอยเท้งเต้งตุ๊ป่องตุ๊ป่องไปเนอะจนไปถึงน้ำลึก
รถมันค่อยจมลงจมลงทุกคนปล่อยรถแล้วก็พยายามไหว้กลับเข้าฝั่ง
แล้วมีทั้งเด็กด้วยค่ะ เออเอาไปฟังเสียงคุณป้าเขาหน่อย
ตอนนั้นเราเราแนะนำเขาว่าไงครับ ยายบอกว่าอย่าไปไปไม่ได้นะ
แค่นี้ยายบอกอย่างนี้ ถูกน้ำซัดลงไปเลย เขาออกจากรถมาแล้วนะ อ่า
กระโดดออกจากรถแต่เขาไม่ปล่อยรถเขาก่อรถไฟก่อไปตามรถรถมันจมน้ำ
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมท้ายที่สุดแล้วเนี่ย
เจ้าหน้าที่ช่วยเหลือผู้ที่รอดชีวิตมาได้สองคนนะคะก็คือนางสาววรรณภาตะพรมวัยสิบหกปีกับเด็กหญิงวิรัตตะพรมสิบสามปีค่ะ
แล้วก็ แหม ใช่แล้วก็มีข่าวเศร้าด้วยคุณมีผู้เสียชีวิตสองคนคือนางสาวปณิดาตะพรมวัยสามสิบปีกับเด็กหญิงวัยหกขวบที่เสียชีวิตทีนี้ตอนนี้ เด็กหญิงวัยแปดขวบอะค่ะ โอ้โห ดูปั๊ม หัวใจ ปั๊มหัวใจกันมาเลยอะ
ยังสูญหายอยู่นะคะ ซึ่งอ่างเก็บน้ำคลองศรียัดในรอบสัก สิบสอง ปีที่ผ่านมาเนี่ยสังเวยไปแล้วนะคุณ สิบสอง ศพ จน โอ้โห

หลายครั้งที่ชาวบ้านคนในพื้นที่เขาเตือนอะไร